แต่ว่าคู่นี้ค่ะไม่ต้องถามไม่ต้องเชียร์แล้ว
สำหรับคุณกายแล้วก็คุณฮารุนะคะ
เพราะว่าคุณฮารุล่าสุดค่ะได้ให้กำเนิดทายาทคนที่สองเรียบร้อยแล้วค่ะ
ต้องขอแสดงความยินดีกับคู่รักนักแสดงกายรัชานนท์และฮารุยามากุชิ
ที่ได้สมาชิกใหม่มาเติมเต็มความอบอุ่นในครอบครัวเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคนนะคะ
หลังจากที่เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาสาวฮารุได้ให้กำเนิดทายาทคนที่สอง
เป็นทารกเพศหญิงสมใจ โดยทั้งสองได้โพสต์ภาพลูกสาวตัวน้อยขึ้นอินสตาแกรม
พร้อมข้อความว่าเด็กหญิงไนราสุประกอบ ซึ่งก็คือชื่อของลูกสาวทั้งคู่นั่นเองค่ะ
ขณะที่เมื่อคืนนี้นะคะนักร้องสาวทาทายังกับหมอฉัดอดุล
สามีก็ได้ทำหน้าที่คุณพ่อคุณแม่สมใจหลังให้กำเนิดทายาทคนแรกด้วยวิธีผ่าคลอด
พร้อมตั้งชื่อให้ว่าน้องเรเด็กชายเรศรีณพงพิพิษ
ที่มีความหมายเดียวกับชื่ออมิตาของสาวทาทาที่แปลว่าแสงสว่างค่ะ
ซึ่งทั้งคู่ได้อวดโฉมความน่ารักน่าชังของทายาทคนแรกผ่านการลั่นชัตเตอร์ของช่างภาพชื่อดัง
วินภูริศให้แฟนคลับได้ร่วมชื่นชมไปพร้อมๆกันค่ะ